จะพาไปที่จังหวัดราชบุรี

เขามีการนำเอายางยืดจากถุงเท้า

บอกเลยชุมชนไหนมีของดี
การันตีว่าชุมชนนั้นมีรายได้
ช่วงซุปเปอร์ชุมชนวันนี้ ดาวขอพาคุณผู้ชม มาบุกกันที่ศูนย์การเรียนรู้
กศนตำบลดอนใหญ่อำเภอบางแพจังหวัดราชบุรี
โดยชุมชนแห่งนี้มีการรวมตัวกันของกลุ่มสตรีทำของใช้จากห่วงยางยืด
อาจเดี่ยวไปห่วงยางยืดผุมเท้าเป็นผลิตภัณฑ์ในกรูเรือนขาย
สร้างรายได้ให้กับชุมชน
ขอบอกเลยว่าทุกชิ้นทำขึ้นจากสองมือของชาวบ้านเด้อ
ไม่ว่าจะเป็นพรมเช็ดเท้า หมวก กระเป๋า และรองเท้าสลิปเปอร์
โอ้โห ไม่คิดเลยว่า

จะแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ของใช้ได้มากมายขนาดนี้
เห็นแล้วอยากอุดหนุนเลยอะ

ว่าจากยางยืดถุงเท้ามันเปลี่ยนมาเป็นของใช้ได้ยังไง

ชาวบ้านเขาอยากเรียนรู้สิ่งใหม่เพื่อต่อยอดอาชีพ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาก็จัดให้สิจ๊ะ
โดยทำการส่งพี่เลี้ยงมาคอยแนะนำช่วยเหลือ

คุณครูจากศูนย์การเรียนรู้ตำบลดอนใหญ่นั่นเอง
ว่าแต่เข้ามาแล้วช่วยเหลือด้านใดบ้างล่ะคะ

กลุ่มสตรีหรือแม่บ้านที่ทำตัวนี้
เป็นการร่วมมือกันกับกรสน.
เราเองเนี่ยเป็นผู้ประสานว่าเขาต้องการอะไร
แล้วเราก็ไปหาสิ่งที่ชาวบ้านต้องการ

ว่าชาวบ้านอยากเรียนอะไรเราเป็นผู้ให้อย่างเดียวครับ

ว้าวสุดยอดจริง
แบบนี้ดาวขอเหมา

แต่ตังค์ในกระเป๋าอะมียี่สิบมียี่สิบมียี่สิบเองอะ
นอกจากจะสร้างรายได้ให้กับชุมชนได้อย่างดีเยี่ยมแล้ว
ยังเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับเจ้ายางยืดถุงเท้าอีกด้วย
เอาเป็นแว่ เอาเป็นว่า
อย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะนะคะคุณผู้ชม
และในเมื่อตำบลดอนใหญ่

ซุปเปอร์ชุมชนจึงการันตีให้ว่า
มีรายได้ รวยรวยรวยแน่นอนเด้อจ้า